ดูเหตุการณ์สลดที่พัทธลุงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลูกชายเอามีดปลายแหลมแทงพ่อแล้วก็เอาด้ามจอบเนี่ยทุบซ้ำจนพ่อเสียชีวิต
เหตุเกิดเพราะว่าน้อยใจที่ทะเลาะกันแล้วพ่อเนี่ยไปเข้าข้างภรรยาใหม่ค่ะ
นี่คือบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายประพัฒน์คงเนียมอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่บ้านเขานะคะตรงนี้คือบ้านของเพื่อนบ้าน
ห่างจากบ้านของเขาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตร อยู่ที่ อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
ถูกแทงที่ชายโครงนะคะบ่าแล้วก็หลังสี่แผล
แล้วก็ถูกตีด้วยด้ามจอบตรงกกหูด้ามจอบเนี่ยยังตกอยู่เลยส่วนมีดปลายแหลม
ก็ปักอยู่ที่ท่อนไม้ค่ะนางกิ่งหรือว่านางสาราวดีอายุห้าสิบปี
ภรรยาใหม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะคะที่นิ้วกับศีรษะ
แล้วก็แขนตอนนี้ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจสพปากพยูนเนี่ยจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุคือนายวีรพงศ์คงเนียม
อายุสามสิบสองปีหรือในบ่าวซึ่งเป็นลูกชายผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปจับได้ที่บ้านอีกหลังนึงเป็นบ้านแม่ของเขาค่ะ
คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นตำรวจก็เอามาสอบสวน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เบาบอกว่าทะเลาะกับนางกิ่งก็เลยเอาไม้ไผ่เนี่ยทุบนางกิ่งบาดเจ็บ
น้อยใจเพราะว่าถูกนางกิ่งต่อว่าอยู่บ่อยเลยว่าดื่มเหล้าเมาก็โดนโดนต่อว่า
แล้วพ่อเข้ามาห้ามแต่ว่าพ่อเข้าข้างนางกิ่ง
ก็เลยเอามีดปลายแหลมกระหน่ำแทงพ่อ
พ่อวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเพื่อนบ้าน
ก็เอาด้ามจอบตีซ้ำจนพ่อเสียชีวิตค่ะ
เราแทงแม่ด้วยไหม มีมีแผลไหม โดนตี อ๋อโดนตีโอเค ไม่ครับไม่ได้ครับ มีมีบาดมีบาด โดนตีก็มี
มีไม่มีรอยบาดแผล มีบาดแผลที่
เมื่อเช้าแม่เลี้ยงทำอะไรให้เรา ไม่แม่เขาจับมีดมึงใช่ไหม แม่เขาจับมีด ไล่วันเลยครับ จะรุ่มเลยเจ้าไม่
ไม่ได้ว่าอะไรดี สะสมมาตั้งหลายวันนี่คือ กับเก็บกดโปก้าวาม
พอนอนอยู่กับ ซึ่งก็แกกลุ่มใหม่ครับผมเต้ ไม้รู้นั่นครับ อ่าแล้วทีนี้ ไม้ไหนอะ
เต่งเก้าเก้าคน ไม่กับเต่งตรงนู้นกับเพชร เต่งเก้า

ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คือพ่อกับแม่ของผู้ก่อเหตุ

จะมาอยู่บ้านพ่อได้สิบห้าวันเท่านั้นเอง

เคยแจ้งตำรวจเรื่องกรณีแบบนี้หลายครั้งแล้ว
เพื่อนของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประจวบ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ สามสี่ วัน
บ่าวเองก็เอาไม้เนี่ยไล่ทุบพ่อของเขาเช่นเดียวกันค่ะ